ราม่าขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อเช้านี้เนี่ยพี่แจ๊กเกอรีนกับคุณเชอรี่เขาเพิ่งรายงานเรื่องความสัมพันธ์ของพี่โอ๊ตปราโมท
กับแฟนสาวที่เป็นแอร์โฮสเตจ
ที่ยุติความสัมพันธ์รักสิบเอ็ดปีแบบขาดสบั้นลงไปนะคะ
แต่ว่าตอนแรกก็ยังไม่ดราม่าเท่าไหร่นะคุณ
คือตอนนี้มันเกิดดราม่าขึ้น
เพราะว่าแฟนสาวที่เป็นแอร์ฮอสเตจของพี่โอ๊ตเนี่ยนะ
เขาโพสต์ร่ายยาวสาเหตุที่เลิกกันแบบไม่มีกั๊กเลย

เขาบอกว่าเสียใจมากนะคะที่ถูกทิ้งในช่วงเวลาแบบนี้
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายชายเองก็เคยเอ่ยปากบอกว่า
จะให้พ่อกับแม่ไปสู่ขอหลังจากจบคอนเสิร์ตใหญ่
แต่มันไปมากลับมาบอกว่าไม่พร้อม

เอ้าความสัมพันธ์กลายเป็นเส้นขนาน
ตัวคุณโอ๊ตเนี่ยชินกับการอยู่คนเดียว
และจากนี้ไปก็จะขออยู่คนเดียว
นี่คือคำบอกเลิกที่พี่โอ๊ตบอกกับแฟนเขา

แต่ว่าคุณผู้ชมมันเหมือนเป็นการทิ้งระเบิดตูมใหญ่มาก
ก็ตรงที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาบอกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเคยขอแค่เรื่องเดียวขอกับพี่โอ๊ต
ก็คือเรื่องห้ามนอกใจ
และที่ผ่านมาให้อภัยมาหลายรอบ
แต่ก็คงเป็นความผิดของตัวเขาเองที่
ว่าตอนนี้นะในทวิตเตอร์
แฮสแท็กหมดแพชชั่นเนี่ย

แล้วก็ในไอจีของพี่โอ๊ตปราโมทตอนนี้
ก็มีคอมเมนต์จากเหล่าโซเชียล
เข้าไปวิพักษ์วิจารณ์ถล่มพอสมควรเลยแหละ
เพราะว่าแหมสิบเอ็ดปีไม่ช่วยอะไรเลย

คือในมุมของผู้หญิงหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ย

ฉันเอาเวลาสิบเอ็ดปีไปทิ้งกับคุณ
ไว้ถึงสิบเอ็ดปีแล้ว นี่คุณอย่าใส่อารมณ์สิ

คือเป็นผู้หญิงอันนี้นึกในมุมของผู้หญิง
มันก็เป็นธรรมดาที่ผู้หญิงหลายคนจะสะเทือนใจ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้อยู่ในความพอดีนะคะ

ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นจากคนสองคนนะ

ที่เราไม่รู้แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะ
แฟนของพี่โอ๊ตเนี่ยเขาออกมา
ร่ายยาวลงในโซเชียลเลยว่าสาเหตุที่บอกเลิกกัน

ใช่แต่มันก็มีกระแสข่าวเรื่องพี่โอ๊ต
เรื่องผู้หญิงของพี่โอ๊ตออกมาเยอะแยะมากมายคนโน้นคนนี้

เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปเดี๋ยวพี่โอ๊ตน่าจะไปออกงานอะ

ฉันปวดหัวมากเพราะว่าวันนี้ดราม่าเยอะมาก